ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย

ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะอืมผมเผ่าลุงรังกันหมดนะฮะอ่าโอเค
วุ่นวาย อืม วุ่นวายวุ่นวายกันหมดแล้ว มาไป

ของผมไม่มีความเสี่ยงอะไรก็เลย

เมื่อวานทำไมทุกคนต้องคิดว่ามดดำอยู่กับมะตูม

นี่เขาทำงาน เจอกันไง

เอาจริงนะเมื่อวานนี้หลังจากที่คุณอ่านเรื่องมะตูมไปนะ

เพราะว่าแบบว่าที่บริษัทจะเป็นยังไงแล้วอะไรไงต่อนึกออกปะ
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าบางคนอาจจะต้องกักตัวช่วงนี้ใครจะมาแทน

ใจว่าจะต้องเป็นยังไงต่อนึกออกปะล่ะนี่

อ้าวเป็นรายการแรกที่บอกทั้งประเทศเมื่อวานนะ

ต้องยอมรับเมื่อวานช็อกไม่เคยจัดรายการแล้วช็อกกลางรายการ
หยุดถามคือไม่ได้เจอมะตูมเอาคุณแม่ชี้แจงหน่อยหลายคน
คือคุยโทรศัพท์คือเมย์จะรู้อยู่แล้วว่าคุยกันทั้งวัน

คุยกันทั้งวันอยู่แล้วกับมะตูมอะคุยกันทั้งวันยิ่งกว่าผัวเมียอีก
ที่เราได้คุยกับมะตูมตอนก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยนะคะ
หมายถึงในช่วงนี้คือคุยหลังจากปีใหม่ก็ถามมะตูมไปเข้าดาวน์ที่ไหนกันมา

แล้วก็จบจากตรงนั้นไปคือยังไม่ได้เจอกันอีกเลย

ตูมก็แบบเข้ารักษาตัวแล้วนะฮะเขาบอกว่าปอดไม่มีอะไร

แล้วก็มีคนก็ถามว่าอ้าวสรุปแล้ววันนั้นปาร์ตี้วันเกิดมะตูม
บอกไม่ใช่มันเป็นปาร์ตี้คือเขาแค่แบบว่าไปกินข้าวกับแม่
แล้วเพื่อนมาเซอร์ไพรส์ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า

คือเพื่อนที่มาเตอร์ไพรส์ติดโควิด
แล้วก็เพิ่งจะรู้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ใช่แต่เขาไปเจอเพื่อนเจอเพื่อนวันที่เก้าถูกไหม ถูก
ส่วนคนอื่นอย่างเมื่อกี้ยังมีพี่ชาวเอ่ยอะไรเอ่ยนั่นเขาเจอกันมาก่อนหน้า ก่อนหน้านั้นแล้ว

ก็คือที่จริงวันเกิดมะตูมมันผ่านมานานแล้ว
นะฮะ เขาย้อนหลังเหรอคุณแม่เขาจัดย้อนหลังเหรอ?
ไม่เขากินข้าวกับแม่เขาคือเขาก็เก็บตัวอยู่บ้านเขานั่นแหละ

เขาไม่ได้ไปไหนเขาเก็บตัวอยู่บ้านเขา
เสร็จแล้วปุ๊บวันที่เก้าเนี่ยมันก็ครบน่าจะครบอาทิตย์
เพราะนางกลับมาวันที่สองวันที่สองที่เราเริ่มทำงานกันถูกต้องไหม

นางกลับมานางกลับมาวันน่าจะวันที่สี่หรือไง
เพราะว่านาง เขากลับจากเชียงใหม่แล้วเขาไปภูเก็ตก่อน
ไปภูเก็ตหนึ่งถึงสามใช่ไหมแล้วสี่กลับมา
วันสี่วันจันทร์เรามาอ่านข่าวแล้วเราคุยกับเขานั่นแหละ
ตอนแรกนางก็จะแบบเกือบแจ็คพอร์ตไง
คุณแม่อยากจะเข้ามาหาคุณอ๋อไม่ต้องเข้า

กระทั่งวันที่เก้าเขาไปทานข้าววันเกิดกับแม่เขา

แล้วก็มีเพื่อนไปด้วยแบบไม่ไม่มากอะ
แต่ถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนรู้ว่าเขาไปที่นี่
ก็เลยตามไปเซอร์ไพรส์เขา
เขาก็บอกหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมีการทานข้าวร่วมกัน

สุดท้ายแล้วตอนที่จะแยกย้ายกันกลับก็มีการกอด
กอดกันลากันอะไรอย่างเงี้เพื่อนกันแบบก็ไม่ได้คิดไง
จนกระทั่งเวลาผ่านไปมะตูมก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
จนกระทั่งวันที่ล่าสุดเนี่ยวันอังคาร

ก็มีคนโทรไปบอกพยายามโทรหา
มะตูมว่าเออเนี่ยตัว เพื่อนเนี่ยติดโควิดนะ เพื่อน

เพราะว่าเอ่อมะตูมเองเนี่ยกำลังเหมือนแบบเอ่อ
ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์อยู่กับอยู่กับแต้ว

เพื่อนคนนู้นคนนี้คนนั้นก็พยายามโทรตามอะไรอย่างเง

เพื่อนคนนี้ที่ไปงานเนี่ยเป็นโควิดนะ
คืนนั้นมะตูมก็เลยไปตรวจโควิด
แล้วก็รู้ผลอีกทีคือเมื่อวานนี้ตอนหกโมงครึ่ง
แล้วก็บอกมดดำมดดำก็เป็นคนบอก

ฉันรู้ก็คือตอนที่จัดรายการอยู่เม

ช็อกเพราะนางโทรมาแล้วนางก็ร้องไห้ไง

เมื่อวานถึงกับต้องไปไหว้ไหว้อะไร

ไปหมดตอนนี้คือพี่คิดไม่ออก ไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนเพราะว่ารายการจะทำยังไงสตูดิโอจะทำยังไง
สรุปแล้ววันนี้นะฮะก็ได้รถพระราชทานนั่นแหละ
มาที่แบบว่าตรวจทุกคนพนักงานพนักงานทุกคน

ฉันเห็นเวลาเขาล้างฉันก็ถามว่าล้างความอมหิตของเธอได้บ้างไหม

เข้าใจป่ะคือมึงจะพูดให้กูหยุดงานให้ได้
ฉันบอกหนุ่มฉันตรวจแบบชุดใหญ่
ไม่ได้มันจะหนุ่มกูไม่ได้เจอมะตูม
ไม่ใช่ที่พูดไปไม่ได้หมายถึงมดดำ
หมายถึงหลายคนเนี่ยที่ไปเจอสมมุติมะตูมเนี่ยเป็นถูกไหมฮะ

อาจารยิ่งศักดิ์ต่างนานาเนี่ยที่เจอเนี่ย
เจอตัวตัวคุณมะตูมเนี่ยในวันจันทร์หรืออังคารเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณต้องกักตัวไปอีกสิบสี่วันถามว่า
หลังจากนี้อีกสักห้าวันเจ็ดวันแล้วไปตรวจ ค่ะ

แต่มดดำเนี่ยเป็นตัวปลีกออกมาแล้ว
เพราะอะไรเพราะว่ามะตูม
มะตูมเนี่ยไปเจอดีเจแนนวันจันทร์
ดีเจแนนมาเจอมดดำวันอังคาร ถูกป่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นมดดำเนี่ยถามว่ามีโอกาสเสี่ยงไหม

ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเขาเจออ่า

เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะปล่อยเชื้อถามว่ามีไหมมีโอกาสไหม
มีแต่มันน้อยมากโอกาสน้อยมาก
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่น่าจะกระจายมาถึงมดดำ ค่ะ

เมื่อวานก็เลยตั้งแต่ห้าขนกันไปตรวจหมดเลย
เพื่อความเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจในการดำเนินรายการเราไม่อยากเป็นแบบว่าสังคมรังเกียจ
ทีนี้เมื่อวานวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับมะตูมอีกทีตอนตอนกลางวันนะ
แกก็ฝากมาขอโทษบุคคลที่มีการเอ่ยอ้างชื่อไป
อย่างเช่นคุณพุทธอย่างเช่นเช้า
เพราะว่าแกบอกว่าตอนนั้นที่คุยกับผมเนี่ยสติแตกแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้ว
แล้วแกก็บอกว่าแกไปนี่ไปนี่คือคือสติแตกจำไล่เรียงเวลาอะไรไม่ได้เลย

เพราะว่าแกแบบกลัวว่าแบบเพื่อนหรือคนที่เจอเนี่ยจะลำบาก
แกก็เลยแบบพยายามพูดคนนี้คนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าทางคุณพุทธออกก็ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าไม่ใช่

ชาวเนี่ยเจอวันที่ เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด
ก็คือก่อนที่มะตูมนั้นจะไปในงาน
คือเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่แบบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บ
อย่างแรกคือฉันก็แบบว่าขอแบบคิวของพิธีกรทุกคน

เมื่อวานนี้แกรมมี่คือไล่เลียงทุกคน
ผู้บริหารลงมามาไล่เรียงกันเองเลยว่า

คือตอนนี้ทุกอย่างก็คือทำตามกฎระเบียบเรียบร้อย

ไม่เพราะว่ามีคำว่าแฉ แฉปุ๊บก็จะนึกถึงหน้าพี่เลย คุณแม่เป็นโลโก้ไง
จริงปรากฏว่าวันนี้คืออะไรรายการต่อไปเนี่ยรายการที่เป็นรายการทอล์ก
ก็จะขอเป็นเปิดเพลงไปก่อนทุกจนกว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปสิบสี่วัน
แล้วเราถึงจะกลับมาทำรายการกันใหม่

แล้วมาวันพุธปุ๊บเนี่ยแกก็ไปถ่ายรูปร่วมกับทางรัฐมนตรี
นะฮะสาธารณสุขคุณอนุทิน
แล้วก็มนตรีช่วยก็คือทางท่านสาธิต
มีมนตรีช่วยศึกษาคืออาจารย์ดรกระหนกวัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏว่าถูกเรียกตัวตรวจด่วนเลยนะครับ
ก็ปรากฏว่าไปตรวจเรียบร้อยแล้ว ผลเป็นลบ

อันนี้คือไปสัมผัสสูงเรียกผู้สัมผัสสูงก็แล้วกัน
หนุ่มกรุณาพูดว่ามดดำไม่ได้ไปเจอมะตูม
มดดำมดดำเนี่ยไม่ได้เจอมะตูม
แต่ไปเจอคนที่เจอกับมะตูมมา
ก็คือเป็นสัมผัสที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ วงที่สาม

คนนั้นตรวจมาไม่เจอแต่ก็ยังไม่ได้การันตีว่า
อีกสี่ห้าวันจะไม่ได้เป็นหรืออะไรยังไง
เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปสมมุติเจอกันวันนี้
พรุ่งนี้คุณไปตรวจเลยเนี่ยคุณก็ยังไม่รู้ยังไม่เจอหรอก
เพราะว่าเชื้อมันยังไม่ได้ออกหรือมันยังไม่ได้ฟักตัวขึ้นมา
มันน้อยคนแต่ถามว่ามีโอกาสไหม
ก็มีโอกาสไม่ได้แบบที่จะไม่มีนะเออนั่นแหละ
คืออันดับแรกคุณแม่ต้องดูแลตัวเองก่อน
อย่างเช่นคุณแม่คุณแม่ไม่เจอใครเพราะคุณแม่เสร็จจากจากสตูนี้

ว่าคุณแม่ไปเจอคนมากมายเดี๋ยวเจอคนนั้นคนนี้คนมาอะไร

ทำไมวันนี้วันนี้เขาทำอันนี้ไกลจังอะพี่

ตายเพราะอะไร ปาก ว้ายโถอีหนุ่มถ้าสมมติฉันตายเพราะปากคนอย่างแกก็ไม่

อีหนุ่มอีอำมหิต แล้วเนี่ย

ฉันตรวจมาแล้วนะคำถามแรกที่ว่าเออไม่เป็นเลย

เพราะคุณแม่ก็อายุอนามก็ไม่ใช่สามสิบต้น

ย่านลาดพร้าว สิบแปด มกราถ่ายรายการโทรทัศน์ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่
ไม่เจอมดดำผมเติมให้เลย อ๋อถูกต้องนี่เธอเป็นคนดี
เป็นคนดีไม่เจอมดดำถ่ายรายการโทรทัศน์ที่ร้านกะทิ
บ้านอาหารไทยและขนม อันนี้ไม่เจอ เจอมดดำไหม
แต่เจออาจารยิ่งศักดิ์ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ไปทานอาหารที่ร้านย่างเนยรัชดาคืออะไรว่าร้านย่างเนย
ของพี่เปิ้ลนาคอน ตรงแมนชั่นเซเว่นเก่า อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้นะอ่า
พอวันที่สิบเก้า ไปถ่ายรายการโทรทัศน์ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่
ไม่เจอมดดำอีกเช่นกัน หลังจากนั้น เดินทางไปทำงานที่ถูก ต้องเธอ เธอเป็น คนดี อ่าโอเค
ต่อมานะครับเพื่อน อ่าไปเจอคุณแต้วนะ เจอคุณแต้ว
อันนี้ไปเจอคุณแต้ว เออวันที่สิบแปดเนี่ยไปเจอดีเจแนน เอ็ม ซี เอ็ม ค่ะ

อีหนุ่มในสคริปต์ไม่ได้มีสารแหน่
ไม่แต่อย่างที่พี่หนุ่มบอกไปว่าวันแรกของการเจอกัน
บางทีเนี่ยเชื้อมันอาจจะยังไม่ได้เข้าอะไรลงมาเยอะขนาดนั้น ถ้าเกิดมี นะครับ ก็

ก็เลยเดินทางไปตรวจพร้อมกับคุณแม่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
วันที่ยี่สิบโรงพยาบาลโทรมาตอนสักหกโมงครึ่งแจ้งว่าติดเชื้อ
เบื้องต้นเนี่ยดีเจมะตูมแจ้งนะครับว่าตัวเองนั้นไม่มีอาการของความป่วยออกมาเลย

หลังจากนั้นก็มีการแจ้งคนร่วมงานแล้วก็คนที่พบปะสังสรรค์หรือเจอกันเนี่ย
ก็ทางคุณลิเดียก็ให้กำลังใจไป
แต่ว่าคนที่ไปตรวจแล้วก็ทุกคน
เมื่อคืนนี้คุณนวัดอิสระไกรศีลก็ไปตรวจแล้ว

พี่นวัดเจอวันจันทร์เจอสองรอบด้วย

แล้วก็คุณพีเคไปตรวจแล้ว
ถูกไหมฮะคุณมดดำคุณไม่เจอเขาไง

คุณก็ตรวจคุณก็ตรวจเพราะคุณสารแหน่

เป็นห่วง คุณผู้ชมครับ

คุณมดคะน่าจะพูดเพราะกับคุณหนุ่มเขาหวังดีกับคุณจริง

คุณชมคะบางทีอะค่ะ
หน้าจอกับหลังจอมันไม่เหมือนกัน

อย่างมดดำอะชัดเจนโอ้บางคนนะ

ถ้าสมมุติจะเรียกหนุ่มกัญชัยมดดำขอเรียกว่าน้องแว้งกัญชัย

คุณป้าเขาบอกว่าคุณมดดำเขาทำบุญเยอะ

จริงคนนี้ทำบุญเยอะช่วยทุกคน
พระคงไม่คุ้มครองโควิดหรอกมั้งเถอะ

อันนั้นต้องดูแลตัวเองค่ะถ้าคุ้มครองโควิด

พระก็เป็น วันนี้ยอด ฟังนิดนึงคุณแม่

นี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะ

บอกเฮ้ยรายได้ลุงพลเนี่ยเยอะจังเลย

วันนี้รายงานข่าวบอกห้าสิบว่ะ ห้าสิบเนี่ยปักหลักรายงานความคืบหน้าชีวิตของลุงพลเนี่ย ตอนนี้ต้องยอมรับว่าได้รับความ โหดูสิ

เปิดรายได้ของกลุ่มยูทูบเบอร์ก่อนนะ พบว่าหลายคนเนี่ยมีรายได้หลักแสนนะเขาถึงไปอยู่กันอะเม
เขาถึงปักหลัก เขาถึงไปปักหลักกันเขาบอกสามสิบสี่สิบสี่สิบช่องเนี่ย
เพราะรายได้ของเขาเนี่ยเป็นหลักแสนต่อเดือนนะนะครับ
จากอะไรรายได้ของเขาบางคนบอกอ้าวทำไมกลุ่มยูทูบเบอร์ถึงไปแสดงสแตนบายที่บ้านกกอก
เขาบอกว่ายูทูปเบอร์บางคนเนี่ยรายได้หลักแสนจากการทำคลิปฮะ
จากการทำคลิปเนี่ยล่าสุด
คุณอุ๊บวิริยะเขาออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านรายการพูดถึงรายการรายได้ของลุงพลว่า

เราเห็นตอนนั้นลุงพลเปิดรับบริจาคทำพญานาคจริงเห็นไหม
พญานาคถ้าสมมุติคนจิตใจไม่บริสุทธิ์จริงก็เนี่ยวิกฤตได้เหมือนกันนั้นนะฮะ
ไหนจะได้รับเงินจากการรับงานรับจากแฟนเขาบอกมีแฟนคลับเอาเงินมาให้อีก
เขาว่าอย่างงั้นซึ่งเงินเหล่านี้ได้มาจากแฟนคลับทราบว่าแฟนคลับบางคนเนี่ย
โอนให้เดือนละห้าแสนจริงเหรอมันมีจริงไหมอะ ว้าว
เขาว่ามีแฟนคลับบางคนเนี่ยโอนให้เดือนละห้าแสนด้วยซ้ำไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานอย่างนี้ทางไทยรัฐเราจะเห็นว่าไทยรัฐเนี่ย
ก็ติดตามกันอยู่เนี่ยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
ยูทูปประเทศไทยแจ้งว่ารายได้ของยูทูบเบอร์นะครับ YouTube Creator นะครับ
หรือเราติดว่ายูทูบเบอร์เนี่ยนะฮะ YouTube Creator เนี่ย
มาจากหลายช่องทางเช่นจากจำนวนคนที่เข้ามาดูคลิปในแต่ละวัน
ถูกต้องไหมอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วจากจำนวนที่เข้ามาดูคลิปในแต่ละคลิปเนี่ย
แล้วก็เปิดการใช้งานสำหรับการสร้างรายได้โฆษณา มีโฆษณา
ถ้าสมมุติเริ่มมีคนเยอะดูเยอะปุ๊บมันก็จะเริ่มมีโฆษณาที่แสดงบนช่อง
โดยเจ้าของช่องเนี่ยจะมีรายได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ชมดูโฆษณาคือ
จะไม่กดข้ามโฆษณาทุกวันนี้ฮะมันจะแบบว่า มันจะแทรกอยู่ตามตามคลิปต่างๆ นะ
แล้วก็มีการรีวิวสินค้าจากแบรนด์ต่างเนี่ยสัดส่วนของรายได้จากวีดีโอคลิปเนี่ย
ที่มีผู้ชมเข้ามาดูเป็นจำนวนมากนั้นในส่วนของรายได้ยูทูปนั้น
ไม่สามารถเปิดเผยได้หรอกว่าแต่ละคนเป็นยังไงแต่ทางช่องนั้นจะมีรายได้สัดส่วนที่มากกว่านะฮะ
ในขณะที่วันนี้ทนายสิทธาคือทนายตั้มทนายตั้มทนายตั้มนะฮะ
คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเนี่ย
เขาได้โพสต์ข้อความฮะผ่านเฟซบุ๊คโดยระบุว่า
สัปดาห์หน้าผมจะลงไปบ้านกกอกนะฮะ

เนื่องจากลุงพลเนี่ยติดต่อมาหลายครั้งแล้ว
ขอให้ผมลงไปช่วยเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับ
เพราะมีข่าวลือว่าตำรวจอาจจะใช้เครื่องจับเท็จเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
ในฐานะทนายผมยืนยันเลยนะครับว่าในสารเครื่องจับเท็จไม่ใช่ตัวเลือก
ที่ดีในการใช้เป็นหลักฐานเนื่องจากมีความคลาดเคลื่อนเยอะนะครับ
สิ่งหนึ่งเขาบอกว่าผมก็เหมือนกับทุกคนครับที่อยากจะรู้ว่า
ใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่หรือใครเป็นผู้ก่อเหตุทำให้น้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิต
อ่านตามหลักฐานนิติเวทเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าน้องอาจจะเดินหลงป่า
ทนายบางทีต้องตื่นอะเด็กสามขวบอะลูก
ไม่หรอกคือวันนี้ผมมีโอกาสคุยกับทนายตั้ม ทนายตั้มเขาบอกเขาก็ยังไม่ได้จะรับทำ อืม
เพียงแต่ว่าลุงพลเนี่ยแกก็ออกมาพูดว่าทนายตั้มเนี่ยติดต่อทนายตั้มมานะครับแล้วก็ทนายตั้มแกก็บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ก่อนอื่นแกต้องไปลงไปดูพื้นที่ซะก่อนเพราะแกก็ฟังมาแบบหลายมุมอีกอย่างหนึ่งคือแกเนี่ยไม่ได้ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก
ไอ้เจ้าภูไอ้ไอ้ไอ้ภูภูไอ้ภูภูเนี้ย

ซึ่งเขาบอกว่าที่สำคัญเนี่ยถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ย

เป็นเหยื่อคือผู้เสพทุกคนก็เป็นเหยื่อด้วยนะ
เขาบอกหลักในการทำคดีซึ่งอย่างที่คุณหนุ่มบอกว่าเขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะรับทำ
ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าสมมุติเขาทำเนี่ยหลักในการทำคดีของผมคือ
ไม่มีใครสมควรได้รับโทษในความผิดที่ไม่ได้ทำอันนี้ก็ถูกต้อง
ผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยเบื่อกับคดีนี้มากแต่ผมเนี่ยไม่อาจปล่อยผ่านไปได้จริง
เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูค่อยตัดสินใจอีกครั้งว่าจะรับทำคดีหรือเปล่านะครับ
เขาบอกว่าปรนิสัยของลุงพลเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับความจริงที่เกิดขึ้นในคดีนะครับ
ต่อให้ลุงพลเนี่ยน็อตหลุดต่อยนักข่าวมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นฆาตกรอันนี้ก็ถูกนะฮะ
ความรักความชื่นชมของแฟนคลับแล้วก็แอนตี้ไม่มีผลอะไรกับคดีทั้งนั้น

ผมเชื่อว่าลุงพลทำไปเมื่อเจ้าหน้าที่พบหลักฐานที่น่าเชื่อถือ

ซึ่งล่าสุดก่อนเข้ารายการเขาบอกว่าเดี๋ยวผลของการเข้าเครื่องจับเท็จจะออกแล้วนี่
คืออันนั้นแต่อันนั้นก็อย่างที่ทนายตั้มบอกแหละคือตำรวจเขาชี้แจงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่ทนายตั้มบอกนะว่าหลักฐานของเครื่องจับเท็จที่จับเท็จออกไปเนี่ย
คือเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนเล็ก
ไม่ได้แบบโอ้โหออกมาแล้วแบบเอาไปใช้ดำเนินคดีได้เลย
ไม่ใช่แบบนั้นตำรวจก็บอกอยู่แล้วนะฮะ
ทางทนายสิทธาเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ไปใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวบางทีหลายคนอาจจะไปหลงประเด็นว่าจับเครื่องจับเท็จเสร็จปุ๊บออกมาเนี่ย
ถ้าใครพูดเท็จปุ๊บผิดเลยไม่ใช่นะฮะ
คือเขาแค่จะเอามาประกอบเป็นส่วนเล็กในการที่จะไปเชื่อมโยงกับจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นอะไรต่างนานาเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เรื่องของทนายตั้มก็อาจจะไปฟังมาว่าเด็กอาจจะเดินขึ้นไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งผมเองก็เคยได้ยินอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่ว่าพอผมเองเนี่ยลงพื้นที่ไปเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจยังไงก็ยังมั่นใจอยู่ดีว่าเด็กไม่สามารถเดินขึ้นไปได้
คือเด็กสามขวบนะฮะ
เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ย ยากคือมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยอะ
หลายคนที่เคยพูดแบบนี้แม้กระทั่งคุณศิระเจนจาคะถูกไหมฮะ
ก็คือเคยออกมาพูดเหมือนกันว่าอ๋อเด็กเขาจะเดินขึ้นไปเองมีคนมารายงาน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

ได้เลยแต่คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ศึกบอกว่าเดินขึ้นไปได้

โอ้โห สูง พี่หนุ่มบอกว่าเหนื่อยมากอะพี่หนุ่มเดิน
ก็ขนาดแบบว่าขึ้นไอ้ภูลังกา เอางี้ดีกว่า
ภูลังกาสองกิโล ดรหมวยอริสลา
แกเป็นคนที่ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ชัวร์แกไม่พูดนะ
ค่ะ เออแกจะเป็นคนที่แบบก็คือแกก็
คือแกก็เป็นแนวของแกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มั่นใจแกก็จะไม่พูด
แต่นี่คือแกไปมาแกเดินไปแกเช็คแกเดินแก
แล้วแกยิ่งกับผมอะแกเป็นคนที่แบบต้องดูนู่นนี่ตรงนี้
งั้นแกไม่พูด สุดท้ายแกบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เออแต่คนที่ไม่ได้ลงพื้นที่ดันบอกว่าเด็กเดินขึ้นไปเอง
อย่างพี่อุ๋ยไปพี่อุ๋ยก็ไม่ไหว คือด้วยสาเหตุอะไร
ผมก็เข้าใจเขานะเขาด้วยสาเหตุที่ว่า คือมันมีออก
คือชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยเราอย่าไปใช้คำว่าใครฆ่าชมพู่
คือเพราะว่าร่องรอยบาดแผลบนร่างกายชมพู่ไม่มี
ถูกป่ะฮะคือต้องอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งร่องรอยบาดแผลบนชมพู่เนี่ย
ไม่มีเลยนะเออแต่ว่าเด็กเนี่ยขาดน้ำ
แล้วก็เหมือนกับจากที่เขาแจ้งมาเนี่ยคือเหมือนกับน้องเนี่ย
ขาดน้ำขาดอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นคืออยู่ที่ว่าใครพาขึ้นไปจะใช้คำว่าฆ่าหรือไปทำร้ายมันก็คงจะ
คงจะไม่ใช่ไง ถูกไหมเออแต่ทีเนี้ยมันต้องไปดูให้มันชัด
ซะก่อนไง ทั้งนี้ทั้งนั้นดูต้องดูรอบด้านอะไรอย่างเงี้ย อืมค่ะ
ไปแล้วแล้วแรงจูงใจคืออะไร ประเด็นคืออะไร หลักฐานทางเชื่อมโยงทาง
นิติวิทยาศาสตร์คืออะไร เออคืออันนี้คือรอบด้านนะ อืม ค่ะ
รออีกนิดเดียวอย่างที่บอกกันไปเนาะคุณผู้ชมเนาะอะอย่างนี้เดี๋ยว

โจไบเดนเข้าพิธีสาบานตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

บีไนซ์เลิฟมีพีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า อะนะครับก็มีประเด็นอีกหนึ่งประเด็น
เมื่อกี้ต้องพูดถึงเรื่องของทางคุณมะตูมหน่อย
พอดีว่ามันมีภาพภาพหนึ่งที่หลุดออกมา
เป็นภาพที่ถ่ายรวมกันนะครับ
ตอนที่คุณมะตูมเนี่ยไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับ

คุณมะตูมก็ชี้แจงมาบอกว่าอันนั้นเนี่ย

ถึงวันที่สามมกรานะครับ
หลังจากนั้นพอกลับมาจากภูเก็ตเนี่ยก็ไปเก็บตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ติดมาจากภูเก็ตนะฮะอืมเอ่อ

อ่าก็ก็
ก็จะเป็นภาพรวมเยอะอะไรอย่างนี้
อันนี้คุณมะตูมเองเนี่ยก็ขอโทษออกมาด้วย ว่าผิดจริงคุณมะตูมก็ขอโทษมาแล้วว่าเขาผิดจริงที่ ไปแล้วก็แบบเหมือนแบบอาจจะแบบไม่ได้มีการป้องกันในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันก็ผิดจริง
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ติดมาจากวันนั้น อะไรแบบนี้นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้มาออกตัวแทนนะ
จริงแล้วสมควรไหมก็ไม่สมควรหรอกอันนั้นก็ไม่สมควรหรอก
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าวันนั้นเขาไปบอกเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่สามอะ อะคือ ภาพนี้ ภาพบน เรือยอช ต์ใช่
คือภาพนี้ อ่า คือถามว่าสมควรไหมก็ต้องบอกว่าก็ไม่สมควร
เพราะว่าอันนี้คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามแล้วมันอยู่ในช่วงของการระบาดระลอกใหม่

ตั้งแต่ธันวาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นมีการขอความร่วมมืออยู่แล้ว
ว่าไปไหนมาไหนเนี่ยก็คือมีระยะห่างใส่หน้ากากอนามัย
แต่พอมีภาพนี้หลุดออกมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นการชี้นำสังคมที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่
เพราะเราก็เป็นอยู่ในกลุ่มของของคนที่ต้องชี้นำสังคมอยู่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ
อันนี้ก็คือต้องพูดกันตามตรงก็คือมันก็ไม่สมควรที่จะเป็นแบบนี้ นะฮะอะโอเคก็ อืม

มีคนถามมานิดนึงว่าสมมุตินะคะเขาบอกว่า
ถ้าเกิดเขาอะคือไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นแต่เกิดไปอยู่ในสถานที่หรือเวลาใกล้เคียงกับ
ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยที่ที่ประกาศออกมาจากสบคแล้วเนี่ย
เขาควรเวลาเขาไปตรวจเนี่ยต้องเสียเงินหรือว่าต้องทำยังไงได้บ้าง

อย่างนี้หนูเล่าสมมุติไปร้านอาหาร
คนนี้ไปกินร้านอาหารนั้นในเวลานั้น

เนี่ย ต้องเสีย เงินไหม ค่ะ เขาจะต้องเสีย เงินไหม
อันนี้ต้องลองต้องลองถามทางทางกรมควบคุมโรค

มีบุคคลบุคคลหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่ตึก

เพื่อเป็นการป้องกันอะไร ถ้าแบบนี้ก็จะแบบดูแล วันนี้วันนี้มีรถแบบว่ารถพระราชทานอะเอามาเลยวันนี้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็คือพูดให้ฟังแล้ว
ราะว่าก็ยังมีมีคนส่งเข้ามาในทวิตเตอร์

ครับว่า ไม่สมควรผมก็พูดเป็นตัวแทนแล้วกันผมก็พูดเลยว่าไม่สมควร

มันต้องมีการชี้นำสังคม

เราไปเตือนคนอื่นแต่เรากลับไม่ทำเองอย่างนี้
อันนี้คือต้องน้อมรับ

ไปเรื่องของโจไบเดนกันดีกว่า

เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รับตำแหน่งประธานาธิบดี

เรื่องของโจไบเดนกล่าวคำสาบานตน

คนที่สี่สิบหกของสหรัฐแล้ว

เป็นผู้นำที่มีอายุมากที่สุด
ประวัติศาสตร์ของสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ

นางคามาลาแฮริส
ว่าที่รองประธานาธิบดี

ที่โพเดียมบริเวณระเบียงด้านตะวันตก
ของอาคารรัฐสภาสหรัฐค่ะ
ซึ่งทั้งคู่เองก็ทักทายกับเจ้าหน้าที่
ก่อนนางเอมีโคบาชานะคะ

สื่อถึงความสามัคคีของชาวอเมริกัน
ก็จะกล่าวคำสาบานตน

ของสหรัฐอย่างเป็นทางการด้วย
ซึ่งก็ทำให้เธอนั้นกลายเป็น

คนแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ

ส่วนหนึ่งก็จะมีการระบุบอกว่า

วันนี้เป็นวันประชาธิปไตย
วันแห่งประวัติศาสตร์และความหวัง

และในเวลานี้ประชาธิปไตยมีชัย

ก็เริ่มขับร้องเพลงชาติสหรัฐ
ตามมาด้วยการอ่านบทสวดภาวนา

ลีโอโดโนวันนะคะซึ่ง

ตระกูลไบเดนมาหลายปีทีเดียว

ดูพิธี อืม นี่ นี่ใครเนี่ยมดดำ

นกนกหมายถึงว่าเสรีภาพอะไรอย่างนี้
ตัวใหญ่นะ แต่ที่เราสังเกตคือ

ก่อนที่เขาจะมาแล้วเขากลับแล้วเขากลับไปแล้ว
ก็คือเขามา มาอำลาตำแหน่ง
แล้วก็กลับไม่ได้อยู่ใน คนนี้ใคร เจโรเจโรเจโร นี่นี่เจโรใส่ชาแนล

คือจะเรียกว่ามีศิลปินเข้าร่วมกันเยอะทีเดียว

โชว์นี่คือตรงนั้นเลยอะตรงที่ เสาโอเบลิกอะ ข้างหน้าตรง

นะ แล้วพูเลิศมากแล้วเขาก็จัด social distance ด้วยนะ
ยอเรีย
เขาจัดแบบว่างานยิ่งใหญ่อลังการจริง

ซึ่งเขาบอกว่าก่อนที่จะแบบว่าเข้ารับตำแหน่งโจไบดันพูดคำนึงว่า
ที่จริงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนนี้
ควรจะเป็นของลูกเขาของลูกชายเขาอะไรอย่างนี้ใช่

เขาก็มีการเสียน้ำตาไปนิดหน่อยนะฮะ

เรียกได้ว่าตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งนี้
ถือว่าอย่างที่เมย์บอกว่าเป็นประธานาธิบดีที่อายุมากที่สุด

เลิศเนอะ
สุดอย่างนั้น

ก็จะมีมุมตรงนี้ที่เห็นมุมเป๊ะมากต้องยอม
หมุนกล้องป๊าบไปตรงนี้สุดท้ายตรงเพลงอ้าวขึ้น
มาร์คจุดให้กับตั้งแต่ประธานาธิบดีกับภรรยารองประธานาธิบดี
แล้วก็ทุกคนก็จะดูแบบผู้เป็นเสมือนว่าพรุ่งนี้ได้เริ่มแล้ว
การแบบเป็นแบบสู่ความอิสระความเป็นประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้
ต้องรอดูกันต่อไปเนอะว่าสิ่งแรกที่โจไบเดนจะทำมีเรื่องอะไรบ้าง
เท่าที่บอกน่าจะเรื่องของแก้ไขเรื่องปัญหาโควิดเลย
รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเอาเรื่องโควิดมาเป็น วันนี้โควิดเป็นเป็นประเด็นหลักของอเมริกาเลย ใช่ใช่
แล้วแน่นอนว่าเขาบอกว่าจุดมุ่งมั่นของเขาเนี่ย

เออพี่มีเหมือนไอ้นี่ด้วย เสื้อเป็นอย่างนี้ไงเออ

บางคนก็บอกเอาแหออกจากหลังพี่มดดำหน่อย

มันเป็นมันเป็นพญายิ่งกา

พองอย่าพองออกมาอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้เป็นเสื้อตัวเดียวกันนี่ไง
เออเป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่น

คือเขาก็ต้องแบบแต่งตัวจัดบ้าง

นางไม่ได้เจอนางไม่ได้เจอนะคะ

นักเรียนบอกครูขอเรียนออนไลน์วันสุดท้าย

โห ลาก่อน นี่
กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะฮะ
ได้โพสต์ภาพแชทที่คุณครูเนี่ย
เริ่มถามว่านักเรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้ทุกวิชาหรือเปล่า

วันนี้หนูเรียนได้แต่พรุ่งนี้ไม่ได้แล้ว

ถ้าหากมีการบ้านหนูจะให้เพื่อนส่งให้แทน
ทั้งนี้เจ้าของโพสต์ได้เขียนเพิ่มเติมว่า
เป็นไปได้ไหมที่กระทรวงจะดิวกับเครือข่ายโทรศัพท์

อีกทั้งเป็นหน้าที่กระทรวงที่จะต้องรับผิดชอบอนาคตผู้เรียน
ไม่ต้องกังวลว่านักเรียนนั้นจะใช้ผิดทาง
เชื่อว่าเด็กจะสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ดีพออยู่แล้ว
โดยส่วนใหญ่ก็มองนะครับว่ารัฐบาลนั้นควรจะทำนโยบาย

แน่นอนอย่างที่บอกตอนนี้การเรียนหนังสือไม่ได้
แล้วก็ไม่รู้เด็กจะขึ้นชั้นกันยังไง

ซึ่งเด็กเขาก็เครียดกันพอสมควรว่า

สงสัยว่าถ้าเกิดมีการบ้านเดี๋ยวฝากเพื่อนส่งนะคะ

เอาไปฝากเพื่อนแล้วให้เพื่อนไปส่งแทนให้อย่างนี้ เนาะแม้กระทั่งทุกวันนี้

แหละเมื่อวานนี้เป็นข่าวที่คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย
เขาออกมาพูดว่าโอ้มีโมเดลลิ่งเหลือบไหล
ที่แบบว่าชอบไปถ่ายอวัยวะเด็กแล้วก็เป็นสะสม
ปรากฏว่า เฮ้ยจริงเขาสะสมภาพของลับเด็กทั้งนั้นเลยนะ
ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกตำรวจก็ไปจับแล้วแล้วก็
มีการคัดค้านการประกันตัวโมเดลลิ่งหื่นนะครับ
พบว่าเปิดมาช็อกเลยเมเอ้ยเขาสะสมภาพของลับเด็ก
นะฮะแล้วก็ตอนนี้เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มแล้ว
คือจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภหาดใหญ่เนี่ย
เข้าจับกลุ่มนายพงศักดิ์มั่นคงวิวัฒน์นะฮะหรือพงศ์
คุณพงศ์เนี่ยอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งพงศ์เนี่ยเป็นโมเดลลิ่ง
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นแมวมองนะฮะทำอนาจารย์กับเด็กสาว
คือเอาง่ายเอาเด็กเข้าไปแคสเทสหน้ากล้อง
แล้วก็อ้าวลองชุดลองชุดลองชุดหน่อยที่บริษัทชื่อบริษัทนี้น่าเชื่อ
ม่าเอนเตอร์เทนเมนต์ ดราม่าเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งเรื่องนี้บุ๋มปนัดดาต้องให้นางนะนางก็บอกว่านางเป็นคนออกมาแฉเองเลยระบุว่ามีคนในวงการบันเทิงเกี่ยวข้องด้วย โอ้โห
เขาบอกล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนสพหาดใหญ่ได้ควบคุม

นอกจากนี้ยังแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือ

เหนือจากสองข้อหาแรกคือพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งเด็กมากเลยเนาะไปเพื่อการอนาจารย์
ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบีดามารดาผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองที่เคยส่งลูกไปเรียนการแสดง
แรกเขาบอกว่าเป็นเหมือนโรงเรียนสอนการแสดงอะไรอย่างนี้นะ
ไปเรียนเต้นว่ะไปเรียนเต้นกับคุณพงศักดิ์เนี่ย
เป็นสิบสิบคนเมเอ้ยนะฮะก็เดินทางมาขอดูภาพว่า
มีลูกของตัวเองหรือเปล่าคิดถึงหัวอกพ่อแม่สิพ่อแม่เนี่ย
ส่งลูกไปเพื่ออยากจะให้ลูกมีแอคทีวิตี้เพื่ออยากจะสารฝันลูก
กลายเป็นพ่อแม่เมื่อวานเนี่ยจะต้องเข้ามาดูว่ามีคลิปลูกตัวเองหรือเปล่า
อืมนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติมีคลิปนี้พ่อแม่ทุกคนก็แบบใจสลาย
เนี่ยบริส่งบริษัทก็เหมือนเป็นห้องดงห้องแดนมีเรียนเต้นมีเรียนการแสดงนะเม
อืม แต่คุณพงศรเต้น คุณพงศรเต้นเองเหรอคะ?อืม
นี่นะฮะ ซึ่งก็แปลกเขาบอกว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
คุณพงศ์เนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปหน้าเด็กอ่า
แต่ก็คือถ่ายเฉพาะอวัยวะเพศ
แล้ว เขาเก็บ ไว้หรือเขาเอาไปขายคุณบุ๋มไปบอก กับตำรวจเลยบอกว่าเนี่ยท่านกระทืบมันต้องเสียเท่าไหร่
อืม เออเพราะว่ามันก่อมาก่อเหตุมานานมาก
เนี่ยนะครับ คือ
ก็เปิดบังหน้าแล้วก็มาทำเรื่องเร็วตามต่ำช้าแบบนี้กับเด็กนะฮะ
แล้วอย่ามาเอาองค์การบันเทิงมาทำอย่างนี้ จริง มันดูเถื่อนเกินอะ จริง
มันยังมียุคอย่างนี้อีกเหรอเอาตรงถ้าสมมุติเอาจริงทุกวันนี้
โมเดลลิ่งไม่ได้มีบทบาทแล้วนะ เพราะพวกเราหาออกจากออนไลน์นึกออกป่ะเพราะบางทีเดี๋ยวนี้
ส่วนใหญ่ดาราที่ปั้นมาน้องขอบอกตรงเลยว่าที่แบบดังดังอะ
เขาเอามาจากออนไลน์แล้วก็แต่ละช่องแต่ละที่มันก็จะมีการประ
เดี๋ยวนี้มันมีวิธีแบบนี้คือบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เด็กเล็กเนี่ย
อยากให้เข้าวงการ ก็จะมีโมเดลลิ่งเนี่ยไปหลอกเขา เอออย่างเช่นว่าเออมาสมัครนะอืม
ถ้าเกิดอยากจะไปออกรายการนี้เนี่ยจ่ายมาหกพันนะจ่ายมาหมื่นนึงนะ
เดี๋ยวจะให้ลูกไปเล่นละครอันนี้นะต้องเสียค่าเทคคอร์สนะ

แต่ถึงเวลาเสร็จก็จะค่อยแบบบอกเออ
ตอนนี้พอดีต้องขอเลื่อนนะเดี๋ยวพอดีมันติดนู่นติดนี่นะ
มีเครื่องโควิดต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย

อะไรอย่างเงี้คือพ่อแม่ก็แบบอยากให้ลูกแบบเข้ามาวงการอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ถ้ายอมเสียตัวแล้วได้เล่นละครอะ

อ้าวแต่อัปเดตล่าสุดค่ะตอนนี้ปล่อยตัวแล้ว
โมเดลลิ่งหื่นโดนคุณบุ๋มแฉได้ประกัน

บอกว่า สิบหกนาฬิกานายพงศักดิ์หรือว่าพงศ์อายุ ห้าสิบสี่ ปีเนี่ย
โมเดลลิ่งในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขรา
ซึ่งถูกจับในคดีกระทำอนาจารย์เด็ก
ก็ได้รับการประกันตัวชั่วคราวในชั้นศาลค่ะ
ทนายความใช้หลักทรัพย์สองแสนบาทยื่นประกันตัวออกไป

แต่ก็อย่างน้อยก็สังคมก็ได้รับรู้ถูกต้องปะล่ะ
เด็กรุ่นต่อไปก็จะให้ปลอดภัยอะ ต้องระวังตัวด้วย

ช่วงหน้าคุณก้อยคุณตูนหวานวันเกิด
จะมีแบบเตรียมตรงเตรียมตัวมีนงมีน้องหรือเปล่า

นี่แต่ไปคู่นี้ดีกว่าภรรยาอย่างก้อยรัชวินเนี่ยถึงกับยิ้มไม่หุบเลยคุณ
เพราะหลังจากแต่งงานกันแล้วก็เรียกได้ว่าใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันอย่างจริงจังแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็เห็นมุมน่ารักของสามีมากขึ้นก็สวีทกันมากขึ้น
ล่าสุดเนี่ยก้อยได้ออกมาโพสต์โมเมนต์สุดหวานนะฮะในวันเกิดพร้อมระบุว่า
เนี่ยสามียกเค้กมาเตอร์ไพรส์ครั้งแรกในรอบสิบปี

ตอนแรกนางออกตัวก่อนเลยว่าไม่มีอะไรให้จะให้นะนะฮะ
ไม่ต้องรอเซอร์ไพรส์เพราะเล่นใหญ่ใช้โคต้าหมดไปแล้วเมื่องานแต่งงาน
เขาบอกอย่างนี้ก็เลยบอกไม่ต้องให้อะไรแล้วไม่ได้อยากได้อะไร

คุณตูนก็อย่าไปผงกหัวมากนะ
คอเคอก็นั่นอยู่เป็นห่วง
ช่วงนี้เขาเท่ากับนางติดโควิดก็นั่นแหละ
ได้พักยาว ร่างกายด้วย
ไม่แต่ไม่อยากให้นางใช้แบบคอเยอะไง
เพราะคุณหมอเขาก็บอกมาอะไรอย่างเงี้ย อืม เขามีมุมหวานๆน่ารักน่ารักกัน นะนะ คุณนกน้อยอุไรพรบ้านหลังยั
ก็เป็นดราม่าขึ้นมาเนอะหลังจากแม่นกน้อยอุไรพรหัวหน้าหมอลำคณะเสียงอีสาน

เพราะว่ามองว่ามีคนลำบากกว่านี้อีกตั้งเยอะ

ล่าสุดค่ะแม่นกแม่นกน้อยก็ได้มีการชี้แจงดราม่าต่าง

คอมเมนต์ต่อว่ารับบริจาคเหมือนขอทาน
ต้องบอกก่อนว่าองค์กรของแม่นั้นใหญ่ครอบครัวใหญ่
ถ้าไม่มีงานเงินที่ลงทุนไปก็เสียหาย
ซึ่งความจริงนั้นเรียกว่าไม่ได้อยากจะเปิดรับน้ำใจหรือว่าบริจาคหรอก
แต่ที่ต้องปักเลขบัญชีไว้เพราะเป็นบัญชีนี้
มีเอาไว้สำหรับขายสินค้าต่างในครอบครัวเสียงอีสาน
ส่วนคำถามที่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองก็มีชื่อเสียงด่งดังน่ะ
ที่ผ่านมาก็มีช่วงขาขึ้นทำไมไม่เก็บเงิน
อยากจะบอกว่าเราเป็นผู้บริหารทุกอย่างมีรายจ่าย
เมื่อไม่มีงานเข้ามายังไงเงินก็ต้องหมด
เพราะเหตุนี้จึงอยากจะตั้งมูลนิธิช่วยเหลือวงอื่นไม่ใช่แค่ครอบครัวเสียงอีสาน

แล้วก็คือเงินได้มาทีนึงก็คือจะต้องหารหมดเป็นร้อย
แล้วต้องคิดดูว่าอันนี้เข้าใจนางอะนางไม่ได้ไปสุรุยสุรายปฏิกรรมนั้นไม่ใช่
แต่หมายถึงว่าลูกน้องทุกคนวันไหนที่ไม่มีงานนางก็ต้องเลี้ยงอย่างนั้นตลอด
แล้วทุกคนมีเงินเดือนเป็นสิบสิบปีแล้วอะนะคือสิ่งที่นายต้องเลี้ยงมาตลอดนะฮะ
คุณหนุ่มกัญชัยฮะ ทำไมครับยาย่านะครับยาย่าเอา
ยาย่าอยู่ไหนอะคุณชอบกระตุกกระตุกยาย่าผมกำลังดูเอ๊ะยาย่าหายไปแล้วอะมดดำ
ยาย่าไปไหนอะ มดดำยายายายาสคริปต์ยาย่า อยู่ในนั้นแหละ
นี่นี่ผมคิดว่าคุณจิ๊กไป ตอนแรกคิดว่าคุณจิ๊กไปอะไรอย่างเงี้ย
เงียบสนิทเลยพี่หนุ่มอันนี้ดูสิ
เนี่ยนะครับก็คือคุณแบรี่นะเขาอวดลูกครูแบกกล้องแบกอาหารในปิ๊กนิก
แหมหยอกล้อกันแบบนี้แฟนก็ฟินกันเขาว่าอย่างนั้น
พวกเรานี่ไม่เหมาะกับการอ่านข่าวอย่างนี้จริงเนาะ
เราควรจะอ่านข่าวอาชญากรรม มันดูน่ารักเกินไปใช่ไหม
น่ารักเกินไปเถอะ พักเบาบ้าง ณเดชน์ยายา
อะไรนะ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอคุณเจอป่ะ ที่ตึกเจอณเดชน์ยาย่าไหมคะ

เพราะผมลงมาเจอคุณผมก็ออกไปทำงานต่อ

ใช่ค่ะ เอาก็ไปแถวนั้นคุณแม่ไปเจอพี่หนูต้องไปสวัสดีเจ้าที่สักหน่อย ไป

ไปเป็นกลุ่มใหญ่มากเลยนะ
กลุ่มใหญ่เบลอเลย เออเอ้า

จริงเรียกว่าเป็นขวัญใจแฟนคลับทั่วโลกเลยนะคะ
แล้วก็เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์คนนึงเลยแหละนะคะ
ล่าสุดนักออกแบบท่าเต้นที่ทำงานร่วมกับลิปซ่าเอง
ทำไมเขาเต้นแล้วเขาเท่จังเลยอะ
คือเขาเป็นสายสวยก็ได้เซ็กซี่ก็ได้เท่ก็ได้คนนี้ของลิซ่าเอง แต่อยากรู้ว่าใครจะ
คน cover ออกมาคนแรกของไทย นั่นน่ะ
ทำหน้า อาจจะไปเพราะตอนนี้คุณแต้ว work from home อยู่ เพราะคุณแต้วปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะที่ น้องแต้ว ฉันว่าทั้ง น้องแต้วก็เต้นอยู่นะอืม หรือรัศมีแขลูกสาวฉัน

ของหนูไปที่ราม

หนุ่มเธอใช้ก่อนสิเธอเปิดจองสิทธิ์ก่อน

ไปแล้วนะหนุ่ม ไปสวัสดีค่ะ